สาวน้อยคนนี้นะบอกเลยว่าตอนนี้กลายเป็นที่อิจฉาของบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ทุกคนทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
สำหรับน้องนิรินค่ะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่หนิงปณิตา
นี่แหละค่ะน้องนิรินเขากลายเป็นน้องสาวสุดรักของทั้งสามเจ้า
เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรนะทายาทนักร้องดังอย่างคุณเจเจตริน

จากจะมีกระแสชื่นชมก็มีกระแสด้านลบ
ตามมาแบบติดเลยนะคะคือมองว่าคุณแม่นิงเนี่ย
พยายามที่จะให้ลูกสาวเกาะกระแสหนุ่มบ้านนี้หรือเปล่า
เพราะว่าดิกรีความฮอตตอนนี้นะคะ
สามหนุ่มเขาพุ่งปรี๊ดสุดเลย
กิจกรรมการกุศลนะคะก็ได้มีการเคลียร์ชัดประเด็นนี้ว่า
เจ้าตัวเข้าใจนะว่าความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
และก็คงไปห้ามความคิดใครไม่ได้ด้วย
พร้อมออกตัวนะคะไม่ซีเรียส
และเก็บเรื่องพวกนี้มาคิดให้มันเสียเวลาค่ะ
ก็อันนี้อันนี้เราพูดไม่ได้เนอะจริงคือ
ใครจะคิดอะไรยังไง
ตรงนี้เนี่ยหนิงไม่มีสิทธิ์ไปห้ามความคิดคน

เอาเป็นว่าสิ่งที่เราทำทุกวันในณขณะปัจจุบัน
ว่าเราทำอะไรที่คิดดีทำดี
แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหนิงว่าตรงนั้นจบ

ณวันนี้เนี่ยเวลาที่มีแฟนคลับส่งข่าวไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
สมมุติบางข่าวเนี่ยน้องก็จะเขียนว่า
บอกงั้นก็ไม่ต้องส่งมาให้อ่าน เราไม่อยากรับอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังด้านลบเข้ามาในตัวเราก็ถือว่าก็คือไม่อ่าน แล้วก็จบไปแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกวันพออะไรมันผ่านไปมันก็มีเรื่องใหม่เข้ามา เราก็จำแต่เรื่องดีๆดีกว่ายัง เออเอาจริง
จริงนะจำแต่เรื่องดีดีกว่าข่าวในกระแสแบบมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบแหละ
แล้วจริงน้องนิรินเนี่ยยังเด็กอยู่นะจะไปเกาะกระแสพี่ทำไม

แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นิรินกำลังจะมีผลงานละครเรื่องแรก
ไม่แน่อาจจะดังมากกว่าพี่ทั้งสามเจ้าก็เป็นได้นะคุณนะ เห็นไหมล่ะ
เห็นหลายคนบอกนะว่าน้องนิรินเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมีมารยาทนะคะ